เพราะว่าผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว

จังหวัดแรกจังหวัดแรกอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ
คนขายอายุแปดสิบห้าปีแล้วเป็นคุณยาย
ขายอย่างเดียวไม่ได้ต้อง
ทำไมฮะเกาเกา เกาแขนเหรอ ไม่ใช่เกา เปล่า
สีไวโอลินกล่อมลูกค้าไปด้วย
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เขาก็มีโปรโมชั่นเด็ดเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการตกแต่งร้าน
ที่คล้ายกับพิพิธภัณฑ์ของเก่านะครับ
บอกว่าช่วงเศรษฐกิจไม่ดีร้านอาหารต่าง
ต้องมีกลยุทธ์ในการเรียกลูกค้าที่แตกต่างกันไปนะ
อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคำสามบาทที่
ตั้งอยู่หน้าสวนสุขภาพบ้านเด่นตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย เป็นร้านที่เจ้าของเนี่ยนำเอาของเก่าที่ไม่ใช้แล้ว มาประดับประดาร้านให้ลูกค้าและคนรุ่นใหม่ได้ชมเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ โดยคุณสาว คุณสาว เขา ชื่อนางสาวสันสนีสาย เขื่อนศรีนะครับ เจ้าของร้าน ค่ะ ค่ะ สาวค่ะ
เร่งลวกเส้นบริการลูกค้าที่ทยอยเข้าไปใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ขณะภายในร้านมีของเก่าประดับตกแต่งตามจุดต่าง
โดยเฉพาะหน้าร้านมีรถจักรยานรถจักรยานยนต์
วิทยุโทรทัศน์พัดลมแล้วก็เทปคลาสเซ็ตเราไม่ค่อยเคยเห็นแล้วนะ

ในกล่องเก่าแบบนี้ไม่เคยเห็นแล้ว นี่หมวกในเหมืองไงนะฮะ
แล้วก็ยังมีสิ่งอื่นที่ให้ลูกค้าได้ชมตามอัธยาศัยเลย

ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยและก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกเผาอุ้ยน่ากินนะ
และตัวเองแล้วก็แฟนชอบสะสมของเก่าชามใหญ่ด้วยนะฮะ

ทำให้แต่ละวันมีลูกค้าไปนั่งถ่ายรูปเซลฟี่กันจำนวนมากเลย
พี่เขาไม่ได้ซูดเองนะเราภาคเสียง
ใช่ค่ะก็แสดงถึงความอร่อย

อุดหนุนร้านนี้เป็นประจำรสชาติอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
ส่วนใครชอบของเก่าก็เดินชมกันเพลินนั่งชมกัน

เพราะสมัยนี้หาชมของแบบนี้ได้ยากแล้วนะครับ
ค่ะ นั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่
มาดูก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดน่านกันบ้างนะครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรโบราณ
ของคุณพรรัฐบุญรักษา
อายุ แปดสิบห้า ปีแล้วคุณยายพรรัฐนะคะ

ขายตั้งแต่ชามละ หนึ่ง บาท ตอนนี้ชามละ ห้าสิบ บาทนะคะ
เตี๋ยวร้านนี้นอกจากรสชาติอร่อยถูกปากลูกค้า
ด้วยความเป็นน้ำซุปสมุนไพรแล้ว
คุณยายพรรัฐศรีไวโอลิน
และเล่นแอคคอเดียนขับก ล่อมลูกค้าให้ ฟัง โอ้โฮ
ขณะที่รับประทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วย
นี่พอลวกเสร็จก่อนนะเดี๋ยวลวกเสร็จก่อนลูกค้าสั่งก่อน

และหลังจากนั้นพอคุณยายเสิร์ฟเสร็จแล้ว
ก็จะสีไวโอลินกล่อมลูกค้าด้วย
สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมาก
ครับผม ทำให้คุณยายอารมณ์ดีไปด้วยนะ